ครับผมดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลเส้นทางการไปเดินทางไปไหนด้วยนะฮะ
ไปโรงเรียนไปดูผู้คน
ผมจะเล่าถึงเรื่องของเส้นทางเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นฝีมือของพระธรรม อ๋อถนนพระธรรม
พระธรรมไม่ใช่รถพระธรรมนะครับพระธรรมจริงครับ
ทำกับมือนี่แหละครับผมถนนสามกิโลเมตรนะครับคุณผู้ชม
พระลงมือทำกันนะครับจนเป็นถนนที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแบบนี้แหละครับ
ที่บริเวณปากทางเข้าบ้านแจงแมงและวัดป่าหนองมหาทัย
ตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์พระสมุทรชิงฐานวิโรนะครับ
หรือว่าหลวงพ่อดิงนะครับเจ้าวาดวัดหนองป่ามหาทัย
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีทางศาสนาก่อน
จะมีพิธีเปิดถนนสวรรค์นิมิตรหลวงพ่อดิง
โดยมีพระองค์เจ้าศรีสุวัสดิ์เพชรทาวีพระปนัดดา
ในพระบาทสมเด็จพระนรดมศรีอนุแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา
เสด็จเป็นประธานฝ่ายคาราวาสและเสด็จเป็นประธานเปิดถนนดังกล่าว
ท่ามกลางชาวบ้านในพื้นที่เดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ
สำหรับถนนสวรรค์นิมิตรหลวงพ่อดิงเป็นถนนคอนกรีตระยะทาง สาม กิโลเมตร
เป็นถนนที่หลวงพ่อดิงกับชาวบ้านและศิษยานุสิต
ผู้ใจบุญจากทั่วประเทศร่วมกันบริจาคเงินสมทบทุนสร้างขึ้นด้วยงบประมาณ แปดล้านห้าแสนบาทครับ
โดยมีชาวบ้านในพื้นที่รวมทั้งพระสงฆ์ของวัดที่ร่วมกันลงแขกลงแรง
ลงแรงแล้วก็ไม่คิดค่าแรงในการสร้างถนนเส้นนี้มานานกว่า สอง ปีจนสำเร็จครับ
และไม่ได้ใช้งบประมาณจากทางการหน่วยงานรัฐแม้แต่บาทเดียว
เนื่องจากก่อนหน้านี้ถนนเส้นนี้ถูกมองข้ามว่าเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวนะครับ

ตำบล นะครับพระธรรมจริงๆ โอ้โหแล้วดูสิ ค่ะ ดีใจมากชาวบ้านเขาดีใจมากที่ได้ถนนขึ้น
เพราะมันเชื่อมต่อโยงเชื่อมเชื่อมโยงต่อ สอง
มครับ ระหว่างตำบลสังขะกับตำบลขอนแก่น ต้องใช้ถนนเส้นนี้เพื่อสัญจรไปมาไปโรงพยาบาลไป
ด้านชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้ครับก็ต่างก็ดีใจที่ถนนสร้างเสร็จเสียทีนะครับ
เพราะเมื่อก่อนถนนเส้นนี้ใช้สัญจรไปมาลำบากมาก
เป็นหลุมเป็นบ่อเวลาฝนตกช่วงเวลานี้ก็จะเลื่อนมากนะครับ
เด็กไปโรงเรียนก็จะลำบากลำบากคนเท่าคนแก่จะไปโรงพยาบาลก็ลำบากลำบาก
จัดสรรมาให้ตอนนี้ชาวบ้านจะได้เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย
อย่างมากนะครับและดีขึ้นนะครับดูสิครับถนนฝีมือของพระธรรมครับ
ถนนสวยงามยิ่งนักนะครับสามกิโลเมตรครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งแสดงความยินดีกับพี่น้องที่สังขะจังหวัดสุรินทร์ด้วย
ใช่นอกจากพระท่านทำแล้วนะครับ
ก็ญาติโยมนี่แหละฮะที่ร่วมใจกันร่วมบุญกัน

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งถนนสายบุญแล้วกันนะครับ